ไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่จังหวัดกาลสินหน่อยนะคะ
ไหม้บ้านสองหลังคุณค่ะแล้วปรากฏว่าทั้งสองหลังเนี่ย
คุณเห็นสภาพแบบนี้ถ้าเป็นเจ้าของบ้านจะทำยังไงคะ
เจ้าของบ้านบอกว่ามันไหม้แรงมากมันยากนักที่จะไปดับ
คือน้ำน้อยก็จะย่อมแพ้ไฟเป็นปกติค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเหลือแต่ซากจริงค่ะทรัพย์สินภายในเสียหายทั้งหมด
เจ้าของบ้านสองหลังเป็นลมล้มพับเลยนะคะกู้ภัยเนี่ย
จากจะไปช่วยดับไฟแล้วก็ต้องช่วยชีวิต เจ้าของบ้านทั้งสองหลังด้วย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะล่าสุดทั้งสองคนอาการปลอดภัยแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะเราเข้าใจหัวอกเราเข้าใจความรู้สึก
แต่ว่าของเหล่านี้มันหาใหม่ได้ชีวิตถ้ามันเป็นไปอะไรไปแล้ว
มันหาใหม่ไม่ได้นะคะนี่คือสภาพเปลวไฟที่ลุกไหม้
บ้านเลขที่แปดสิบ บ้านหนองสอหมู่ที่หก
ตำบลหนองสออำเภอเมืองกาลสินค่ะซึ่งบ้านเนี้ยเป็นบ้านหลังแรก
อยู่ตรงข้ามตลาดสดเพลิงลุกไหม้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางชนกพรบุญโชค
แล้วก็ลามไปบ้านหลังที่สองที่อยู่ติดกันบ้านของนายสวัสดิ์ปรีแพ้ว
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะที่สุดแล้วสามารถควบคุมเพลิง
ให้อยู่ในวงจำกัดได้ ทั้งสองหลังค่ะ
ไฟไหม้หมดเลยเสียหายทั้งหลังนะคะทีนี้นางชนกพรเจ้าของบ้านหลังแรก
กับภรรยาของเจ้าของบ้านหลังที่สองพอเห็นแบบนี้ตกใจช็อกค่ะ
เป็นลมล้มพับหมดสติไปเลยนะคะกู้ภัยต้องรีบ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่คือซากที่เหลือนะคะหลังจากที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
สอบถามนายสมานอิ่มรักษาเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดัง
คล้ายเสียงประทัดบริเวณชั้นสองของบ้านชนกพรก็คือบ้านหลังแรก
หลังจากนั้นก็เห็นควันไฟพวยพุ่งออกมา
เจ้าของบ้านตะโกนตะโกนเรียกชาวบ้านให้ไปช่วยดับไฟ
แต่ไฟมันลามอย่างรวดเร็วไปที่ตู้เสื้อผ้านั่นไง

ไฟลามไปที่ตู้เสื้อผ้ามันไม่สามารถที่จะคุมได้แล้ว
ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
คือถ้าเกิดว่าเห็นไฟไหม้เนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเลยนะ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้รีบดำเนินการรีบมาให้ทันการนะทันเวลานะเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุ
ไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งพิสูจน์หลักฐานก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตอนนี้ได้มีการกำชับกำชาให้เร่ง

แล้วก็อุปกรณ์เครื่องอุปกรณ์บริโภค
เครื่องอุปโภคบริโภคต่างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับ